เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
วันพุธสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันนาคโลกนะคะ
ถือว่าเป็นสัตว์หนึ่งที่มีความสำคัญ และก็เพื่อตระหนักให้เห็นความสำคัญของนาค
สัตว์ที่มีปริมาณลดน้อยลง แล้วก็เป็นสัตว์ที่เหมือนกับจะหายไปจากประเทศไทยแล้วด้วยนะคะ
เราควรจะหันมาอนุรักษ์รักษาไว้ไม่ไปคุกคามไม่ไปล่าหรือว่าสร้างปัจจัยที่ทำให้นาคลดจำนวนลงค่ะ
นาคนะคะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์นักล่าที่อาศัยอยู่ทั้งในน้ำจืดน้ำเค็ม
มีการพบเห็นนาคอยู่ในระบบนิเวศเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์
นาคในประเทศไทยมีทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกันนะคะคือนาคใหญ่ขนเรียบนาคใหญ่ธรรมดานาคจมูกขนนาคเล็กเล็บสั้น
นาคถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองภายใต้พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
เป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงใกล้ศูนย์พันธุ์ในระดับโลกด้วยนะคะ
รวมทั้งประเทศไทยเองก็มีปริมาณนาคเนี่ยลดน้อยลงเต็มทีเลย
เพื่อลดความสูญเสียแล้วก็เพื่อลดความเสี่ยงในการสูญพันธุ์นะคะ
เราต้องร่วมกันไม่คุกคามถิ่นที่อยู่อาศัยของนาค
หรือว่าลดการใช้พื้นที่ทับซ้อนระหว่างนาคกับคน
ไม่มีการคุกคามไม่มีการล่าเพื่อที่จะนำมาเป็นสัตว์ป่าค้าขาย
หรือไม่ทิ้งขยะในบริเวณธรรมชาติ
ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะคะล้วนแต่เป็นปัญหาระดับโลกค่ะ
ที่ต้องร่วมมือกันในการช่วยสัตว์ชนิดนี้ให้อยู่คู่กับโลกเราไปนานๆ
ทีนี้ทุกการสูญเสียนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นแหล่งธรรมชาติสัตว์บางชนิดที่ศูนย์พันธุ์ไป
หรือว่าใกล้จะศูนย์พันธุ์ค่ะอย่างเช่นนาคเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากน้ำมือมนุษย์ นักล่านักทำลายธรรมชาติ
ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมที่เราต้องหันมาอนุรักษ์นาค
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์หายากให้มีวงจรชีวิตอยู่คู่โลกใบนี้สืบต่อไป
และที่สำคัญควรร่วมกันในการอนุรักษ์สัตว์ชนิดนี้
เพื่อที่จะให้อยู่คู่เรางดล่างดทำลาย
เพื่อให้นาคได้มีเผ่าพันธุ์ในเมืองไทยสืบต่อไปนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ